ยังอยู่ที่อุดรธานีจะพาไปดูหน่อไม้
รูปร่างมันไม่ค่อยเหมือนหน่อไม้สักเท่าไหร่
หลายคนเชื่อว่ามันคือพญานาค
อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ตรงนี้คือบริเวณกอไผ่ภายในบ้านเลขที่
หมู่เจ็ดตำบลหัวฝ่ายตำบลบ้านจันทร์

ไปดูสิยาวสักแค่ไหนกันเชียร์

แหมระดับความยาวขนาดนี้สักสิบยี่สิบเซน
เอาไปทำแกงหน่อไม้ดีจริงเลยนะ

โอ้โหอร่อย คุณน่ะพวกคุณหิวกันจัง
ดิฉัน ก็มัน แปลก แต่ถ้าพูดถึงหน่อไม้ผมจะมักจะไปทางนั้นไง
แต่หน่อไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่มีใครกล้าตัดหรอกครับ
เขาเชื่อว่าเป็นหน่อไม้ที่แบบว่า
เป็นความอภินิหารของพญานาค
ไปถามเจ้าของบ้านนางสาวกณิษฐามูราศิวะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอบอกอย่างนี้ว่าปลูกไผ่กิมซุงเอาไว้สองกอ

ไอ้กิม ซุงเนี่ยนะ เติบโตสูงใหญ่ อื ม
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาชาวบ้านตาดีไง
มองไปที่กอไผ่แล้วเจอ
แบบนี้แล้วมันขดงองอ
แล้วมันเหมือนมีเกล็ดด้วยนะลองนับดู
แต่เอาจริงห่อไม้เนี่ยนะมันก็จะมาแบบเป็น
เหมือนกับว่ามีแบบว่า เป็นซ้อนๆกันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่พอมันงอเนี่ยมันก็เลย แฉกแฉก ออกมา ให้ มันมีกาบ อ๋อ มันก็แยกออก
คล้ายกับว่ามันเป็นเกล็ด แล้วชาวบ้านเขาก็ ตาดีมี เวลาไปนั่งนับเกล็ด อา การ ค่ะ
เกล็ดจ้า โอ้โหช่างช่างมีเวลาไปนั่งนับกันเนอะ เอาแต่อย่างนี้ละ ว้าว ใช่
กันสุดท้ายเขามีความเชื่อใช่ไหมล่ะ เขาก็ไปกราบไหว้จุดทงจุดทูบขอพร
ไอ้ทูบที่ว่านั้นเป็นยังไงนี่ทูบอย่างนี้ก่อนขอเข้ามาแล้วสุดท้ายเขาอาจจะจุดทูบเสี่ยงทายก็เป็นไปได้
ยังไงต้องรอดูกันเนาะแล้วชาวบ้านบอกว่าแถวนี้ยังมีต้นไม้แปลกอีกนะในแถวตำบลตรงนี้เนี่ย